ไปดูกันหน่อย วันมงคลวันมหาฤกษ์ที่หลายคนเนี่ยชอบ สิบเอ็ด สิบเอ็ดที่ผ่านมา
วันสิบเอ็ดเดือนสิบเอ็ดใช่ไหม
พฤศจิกายนไงมันไม่ใช่แค่ว่านักช็อปจะช็อปเท่านั้น
แต่ว่าทางวัดสว่างอารมณ์เนี่ยก็ได้จัดพิธีปลุกเสกไอ้ไข่กันด้วยจ้า
ไปกันคุณผู้ชมวันที่สิบเอ็ดเดือนพฤศจิกายน
เวลาสิบเอ็ดโมงสิบเอ็ดนาที
เลขสวยพระครูยุติธรรมานุยุทธ์หรือพระอาจารย์แป๊ะเกจิดังเจ้าอาวาส
ก็ประกอบพิธีปลุกเสกเดี่ยวไอ้ไข่สามนครวัดสว่างอารมณ์
และกุมารทองน้องก้าวเลิฟสามสิบล้าน
ด้วยวิธีการนั่งบริกรรมคาถาโยงสายสินเอาไว้รอบ
เพื่อความเป็นสิริมงคลและให้เกิดความเข้มคลังค่ะ
เพราะถือว่าวันที่สิบเอ็ด สิบเอ็ดนั้นเป็นวันดี
เป็นวันที่เกี่ยวข้องกับวันเกิดของพระอาจารย์แป๊ะเลย
ก็คือวันที่สิบเอ็ดแต่เป็นเดือนหนึ่งนะปีสองพัน
และบ้านเลขที่ของวัดสว่างอารมณ์ก็คือเลขที่หนึ่งหนึ่งหนึ่งด้วย
ใช่ก็เลยถือเป็นเรื่องงามยามดีนี่แหละงานนี้พระอาจารย์แป๊ะก็ถือโอกาสวันมงคลนี้ปลุกเสกไอ้ไข่สามนครและ
กุมารน้องเก้าเลิฟเลิฟและในการบริกรรมคาถาครั้งนี้นะอาจารย์แป๊ะได้จุดเทียนทำน้ำมนต์เพื่อนำมาปะพรมน้ำมนต์ให้กับสาธุชนที่มาเข้าร่วมด้วยนะคะ
หลังเสร็จพิธีสาธุชนก็นำผ้าแพร่สีธูปเทียนไปถวายส่วนนักเสี่ยงโชคก็ไปดูน้ำตาเทียนในขันน้ำมนต์นั่นแหละ
งานนี้ค่ะมีคุณชนิสราคำภาษีแม่ค้าออนไลน์ก็นำประทัดมาจุดแก้บนสองหมื่นนัด เธอเคยบนเอาไว้ไงว่าขอให้ขายดียอดขายพุ่งๆ โอ้ยนี่นี่
ไม่น่าเชื่อว่าสินค้าของเธอขายดีขายหมดทุกชิ้นเลยครั้งนี้ก็เลยมาแก้บนแล้วบอกว่าถ้าได้โชคกลับไปนะ
เดี๋ยวครั้งหน้าจะเอาประทัดมาจุดเป็นแสนนัดเลยนี่ธรรมดาที่ไหนก็เป็นความเชื่อเป็นความโชคดีของเขานะ
ใช่ค่ะตำนานขอได้ไหว้รับไอ้ไข่นี่โด่งดังมากฮอตฮิตมากในช่วงนี้